แท็กซี่นะฮะไปจอดในที่ห้ามจอดของสนามบินสุวรรณภูมิ

สนามบินจับมีกฎหมายให้หรือเปล่าว่าจับกุมได้ อีกอย่างหนึ่งกูอยู่ท้ายรถกูหรอ กูลงรถไปอยู่ท้ายรถเนี่ย นี่ที่ถ่ายทั้งหมดมันเป็นหลักฐานชิ้นดีเลย

เขาไม่ได้มาจับไม่ได้มีกฎหมายอะไรทั้งนั้น

แล้วเขามีตำรวจของสพท่ากาศยานอยู่แล้ว

ก็เป็นการถกเถียงกันระหว่างโชเฟอร์แท็กซี่
ทำให้ทางรบพอนั้นต้องเรียกกำลังเสริมมา
เพราะว่าคนขับแท็กซี่นั้นค่อนข้างที่จะโกรธมากทีเดียวนะฮะ
ทางรบพอสนามบินอ้างว่าก็ทำตามหน้าที่
เพราะโชเฟอร์นั้นเขาก็อ้างว่าเขาถูกกันแกล้ง
ถามถึงอำนาจว่ารบพอนั้นมีอำนาจในการไปล็อกล้อเขาหรือเปล่า
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยรปภนั้นมีอำนาจล็อกได้ตามกฎหมายนะครับ
เพราะว่าก็จอดในที่ห้ามจอดนะครับ
ชาวเน็ตไปดูคลิปนี้ก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งมองว่าแท็กซี่ไม่ผิดเพราะจอดในจุดที่รับส่งผู้โดยสารได้
แต่อีกฝ่ายหนึ่งมองว่าจุดนั้นเขามันเป็นขาวแดง

แต่ถ้าเกิดคุณไปจอดแช่หวังจะรับคนใหม่เนี่ยไม่ได้
อันนี้ถือว่าผิดนะซึ่งก็มีสิทธิ์จะล็อกได้
ซึ่งต้องบอกว่าสุวรรณภูมิเขาค่อนข้างจะเข้มงวด

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปจอดรอรับเพื่อนนานเกินไป